คนมันจะรวยช่วยไม่ได้นั่นเองนะคะคือไม่ได้โชคได้ลาบมาจากไหน
แต่คุณผู้ชมดูสิคะที่เธอถืออยู่นั่นนะคะดอกไม้ยังไม่ทันถึงวาเลนไทย
มางานเปิดตัวละครค่ะเขาบอกไม่รู้หนุ่มคนไหนนะใครกันหนอก็ไม่รู้
ส่งดอกไม้พับจากแบงค์พันแบงค์ห้าร้อย
ใช้สายตากะเอานะคุณบอกว่าฟูฟ่องช่อใหญ่ขนาดนี้
นับไปนับมาเขาบอกว่าเป็นแสนค่ะไปฟังเบ้นหน่อยจ้า

อันนี้อันนี้คนให้จริง คนให้จริง ๆ ค่ะ แล้วไม่ทราบด้วยว่าเป็นใคร
นับไปนี่หลายหมื่นนะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เนี่ยจะลองนับดูว่ากี่บาทแล้วเดี๋ยวจะ ไม่รู้เหมือนกัน
ขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ

เอาดีสิถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีแล้วก็ดีเลยค่ะ
เพราะว่านับแล้วก็น่าจะเป็นแสนหรือเปล่าคะพี่

ค่ะพี่ หลายดอก เนาะ แต่เรื่องแฟนไม่มีจริงเหรอคะคุณเบ้น

งงมากตอนแรกนึกว่าแบบจะแต่งงานแล้ว
ยังยังไม่ได้แต่งเลย
เดี๋ยวขอหานุ่มปริศนาคนนี้ก่อนว่าคือใคร
ฉันชอบจุดยืนในความชัดเจนมากเลย
บอกว่าได้ช่อนี้ไปเดี๋ยวจะสมทบทุนในการผ่อนบ้าน